หมอเดือดอนุทินขอหวดแพทย์คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าเลย
คือคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ถ้าเกิดว่าในทางกฎหมายคนที่นำทีมรบกับโรคโควิด สิบเก้า
คือนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นประธานบัญชาการศูนย์สอชแต่ว่าในทางปฏิบัติ
เราทราบกันดีค่ะว่าแม่ทัพเบอร์หนึ่งที่ต้องไปชักทงรบกับโรคโควิด สิบเก้า
คือคุณอนุทินคุมหมอคุมพยาบาลคุมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั้งกระทรวงสาธารณสุข
แต่ทีนี้เจ้ากระทรวงออกมาพูดในลักษณะคือต่อว่า
ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลที่ไปรับเชื้อเป็นโรคโควิด๑๙
ติดมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยยอดผู้ป่วยสะสมเฉพาะคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ย
เก้ารายด้วยกันคุณอนุทินเนี่ยไปพูดลักษณะตำหนิหลังจากที่
นักข่าวพยายามถามเรื่องของมาตรการลดความเสี่ยงให้กับบุคลากรทางการแพทย์
พอพูดแบบนี้คุณหมอเอ่ยพยาบาลเอ่ยบุคลากรทางการแพทย์เอ่ยเดือดเลยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังต้นเรื่องก่อนว่าคุณอนุทินเนี่ยประโยคชัดๆเนี่ยเขาพูดตำหนิเนี่ยว่ายังไงค่ะ
เท่าที่ผมได้รับรายงานมานะครับ การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่
ให้การรักษาโควิดยังไม่มี นี่คือสิ่งที่จะต้องไปหวดกัน นะครับ
อันนี้ต้องยอมรับ พวกเราก็ไม่พอใจนะครับ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ ไม่เฝ้าระวังตัวเอง
ซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่างต่อให้ไม่เป็นบุคคลตัวอย่างเนี่ย
เราก็จะต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลาว่าช่วงนี้มีสถานการณ์ระบาดโรคแบบนี้
เราต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุด
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมประโยคนี้ค่ะ ถามว่าคุณผู้ชมที่ฟังประโยคนี้แล้ว
แม้ว่าไม่ได้เป็นคุณหมอไม่ได้เป็นพยาบาลไม่ได้เป็นบุคลากรทางการแพทย์
คนเหล่านี้คือด่านหน้าที่จะต้องออกทัพไปรบกับโรคโควิด สิบเก้า
แต่พอได้ฟังแล้วรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจรู้สึกแบบกังวลใจ
เมื่อวานนี้ก็เลยทำให้หลายคนออกมาแสดงความไม่พอใจกับคำพูดของรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขจนในทวิตเตอร์เนี่ยเทรนด์ยอดนิยมเลยนะคะ
แท็กอนุทินขึ้นในทวิตเตอร์อันดับหนึ่งแบบนี้ค่ะ
ขออนุญาตโค้ดคำพูดที่ทำให้สังคมประชาชนคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
ไม่พอใจคือคุณอนุทินพูดว่าเท่าที่ผมได้รับรายงานมา
การติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่รักษาโรคโควิด สิบเก้า ยังไม่มี
นี่คือสิ่งที่ต้องไปหวดกัน จะหวดคุณหมอเหรอจะหวดพยาบาลเหรอ
ท่านพูดต่อบอกว่าพวกเราก็คือกระทรวงสาธารณสุข
พวกเราก็ไม่พอใจนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์
ที่ไม่เฝ้าระวังตนเองซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่าง
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเพจให้ความรู้ทางการแพทย์นะคะ
ออกมาเลยค่ะบอกว่าการที่คุณอนุทินพูดแบบนี้
รู้หรือเปล่าท่านกำลังบรรทอนการทำการทำหน้าที่ของทีมแพทย์
ทีมแพทย์เหล่านี้ไม่เคยได้หยุดต่อสู้มาเกือบสามเดือน
ไม่เคยได้กลับบ้านไม่เคยได้พักผ่อนต้องทำหน้าที่ด้วยความเครียด
ในขณะที่อันนี้สำคัญเลยหลายคนเนี่ยตั้งคำถามไปที่คุณอนุทินนะคะ
บุคลากรทางการแพทย์ในขณะที่อุปกรณ์การป้องกันติดเชื้อ
โควิดสิบเก้าก็ขาดแคลนนอกจากนี้ยังมีการเรียกร้องนะคะ
เรียกร้องให้คุณอนุทินเนี่ยเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
สั่งปรับสั่งปลดคุณอนุทินออกจากการเป็นรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงสาธารณสุขร้อนแรงนะคะเอาล่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่สังคมเดือดบุคลากรทางการแพทย์เดือดแล้ว
หลังจากนั้นคุณอนุทินก็รู้ตัวค่ะ ออกมาแถลงข่าว
ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเองนะคะ ออกมาอัดคลิปขอโทษค่ะ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาตำหนิหรือต่อว่าเพราะรู้ว่าทุกคนทำงานหนัก
และเสี่ยงชีวิตอยู่แล้วแต่ที่ตำหนิคือ
บุคลากรทางการแพทย์ที่ไปติดเชื้อมาจากการไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง
แต่ยังมาทำงานทำให้เจ้าหน้าที่ท่านอื่นต้องถูกกักตัว
จริงแล้วเนี่ยคือคุณอนุทินเป็นเจ้ากระทรวง
เวลาจะได้รับรายงานเนี่ยก็ต้องได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชา
ทีนี้มันเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาด
เพราะผู้ใต้บังคับบัญชาไปรายงานว่าบอกคุณอนุทินบอกว่า
คุณหมอที่ติดโรคโควิดไม่ได้ติดจากการสอบสวนโรค
ไม่ได้ติดจากการรักษาผู้ป่วยแต่ไปติดจากที่อื่น
ไปจากการสังสรรค์ต่างเท่านั้นแหละค่ะ

ท่านก็เลยมาอัดคลิปขอโทษแบบนี้ลองฟังกันหน่อยค่ะ ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่ผม
ยืนยันว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี หรือเจตนาที่จะตำหนิใครเลย ผมมีแต่ความชื่นชม มีความศรัทธาและเคารพในสิ่งที่ ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติอยู่ ซึ่งเป็นภารกิจที่ใหญ่หลวงมาก วันนี้ถ้าผม สื่อสารไม่ดี ผมต้องขออภัยจริงๆ ผม
จะมีปัญหาในการสื่อสารในช่วงนี้เพราะว่าความกดดันก็เยอะนะครับ จะพยายามปรับปรุงตัวเอง ให้ ชัดเจนยิ่งกว่านี้
ขอให้ท่านได้มั่นใจครับว่าผมมีความเป็นห่วงพวกท่านทุกคน
และผมต้องการให้พวกท่านประสบความสำเร็จ
เราชนะโรคโควิดด้วยกัน
ก็ออกมาขอโทษนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ที่จะตำหนิบุคลากรทางการแพทย์นะคะ

คือท่านเองก็ทำงานใต้ภาวะความกดดันเข้าใจ

เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารด้วย
ท่านเป็นเจ้ากระทรวงและเป็นจุดศูนย์รวมกำลังใจของคนทั้งชาติด้วยนะคะ
และตอนนี้ท่านเป็นในพลนะ
ในการชักทงรบเกี่ยวกับเรื่องโควิดด้วยนะคะ
หลายคนจับตามองท่านอยู่เนี่ยนะคะ